โชเฟอร์แท็กซี่กับ ผู้โดยสาร อ่า
ผู้โดยสารที่มาด้วยเนี่ยมีผู้ชายคนนึง

แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับผู้โดยสารผู้ชายค่ะ

ถ้าพี่ชอบใครแล้วไม่ชอบด้วย

เราชื่ออะไรนะเหรอ

พูดเรื่องจริงเลยนะถ้าเรามา ทุบเราอะ ไปกับพี่พี่ทุบอะไรอะ ทุบทำไม
ทุบเลยอะเชื่อป่ะ ไม่รู้พี่ชอบใครแล้วจีบใครแล้วไม่ไปด้วยไม่ชอบด้วยพี่ทุบเลย ทุบทำไม อ้าว ขนาดนั้นเลยเหรอ

กินแล้วฮะไม่ได้หรอก หืม ไม่ กินเหล้ามาเยอะไปเนี่ยวันเนี้ย กินเหล้ามาเยอะ

ไม่ได้เมา ไปกินก่อนบ้าง จะได้หลับสบายนะกินอะไรกินร้อนๆอุ่น ไม่เป็นไร พี่เบิร์ดไม่ต้องตกใจตอนที่ดูคลิปอยู่พี่เบิร์ดหันมาถามว่าลวนลามผู้ชายเหรอใช่
ใช่ผู้ชายคนนี้เข้ามากับเพื่อนสามคนนะตัวน้องผู้ชายน่ะนั่งอยู่ข้างๆคนขับค่ะ
ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับตัวน้องผู้ชายที่เขาเอาเอามือถือตั้งเอาไว้
แล้วก็ถ่ายเป็นมุมเสยเนี่ยเพื่อให้เห็นเหตุการณ์แล้วได้ยินเสียงเสียงที่คุณผู้ชมฟังมันอาจจะไม่ชัดนักนะ
เดี๋ยวน้ำแข็งเล่าเรื่องราวให้ฟัง คือเล่าเรื่องราวให้ฟังก็ก็คงจะอึ้งอะว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆหรอ ครับ
ผู้โดยสารที่อยู่ในรถนี้เนี่ยนะเขาเอามาโพสต์ลงทั้ง TikTok ทั้ง ไอ จี Story ทั้ง Facebook นะเขาเล่าว่าเขาเจอโชเฟอร์เนี่ยพยายามจะลวนลาม พยายามจะทำร้ายร่างกายเขา
คือเรียกแท็กซี่ไปธรรมศาสตร์ตอนตีสองตีสองวันที่หกพฤศจิกาที่ผ่านมานั่นแหละ
พอรับเสร็จแล้วปั๊บตัวน้องผู้ชายนั่งข้างคนขับเพื่อนผู้หญิงนั่งเบาะหลังใช่ไหมแล้วคนขับนะถามว่าผู้หญิงที่นั่งหลังเป็นเพื่อนใช่ไหม
และเอามือมาลูบขาน้องผู้ชาย ตอนนั้นน้องผู้ชายสะดุ้งแล้วอะยกมือถือขึ้นมามาถ่ายรูปคนขับเอาไว้เก็บเป็นหลักฐานในการร้องเรียนค่ะ
ทีนี้ คนขับถามน้องผู้ชายต่อมีแฟนยังอะขอหอมแก้มหน่อยนะ ขอจับมือได้ไหม
จังหวะนั้นน้องผู้ชายนิ่งแล้วนะ

เฮ้ยนี่ฉันไม่พอใจแล้วนะ
แต่เปล่าโชเฟอร์ไม่รู้สึกอะไรจ้ะ

ก็ไอ้นิ่งเนี่ยยิ่งทำให้โชเฟอร์โมโหอีกไง
แล้วเขาก็เลยเป็นประโยคแบบที่เปิดให้คุณผู้ชมฟังตอนต้นเนี่ย
ว่าถ้าเกิดว่ามาคนเดียวแล้วไม่เล่นด้วยเนี่ยพี่ทุบแล้วนะ

หลังจากนั้นน้องผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าหยิบมือถือมาเลย

หันไปบอกข้างหลังเฮ้ย ช่วยคุยกับเขาหน่อยดิอย่างเงี้ย เฮ้ยมันลวนลาม กูว่ะอะไรเงี้ย
ใช่ส่งไลน์ไปบอกเพื่อนที่อยู่ด้านหลังนั่นแหละ
ให้ช่วยคุยกับคนขับหน่อยเผื่อจะได้ใจเย็น
แต่คนขับไม่หยุดจ้า

แล้วคือยังไงจะให้เพื่อนผู้หญิงสองคนรออย่างนี้เหรอ?
เออ ฟังมาถึงตรง นี้แล้วมันก็โอ้โหจริงๆอะคุณผู้ชม โอ้โ ฮ
สุดท้ายน้องผู้ชาย and the gang and เพื่อนอีกสองคนเนี่ยรอดมาได้ยังไง เออเออ
เขาทำทีว่าแบบเอ้ยพี่เนี่ยถึงแล้วเดี๋ยวพี่จอดเลยข้างหน้าเดี๋ยวผมจะ ลงเลย อ๋อ
สุดท้ายน้องเขารีบลงค่ะรอดจากเหตุการณ์นี้แล้วก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงโซเชียล

เล่าประสบการณ์ต่างๆนี่เอาจริงๆนะพอนักข่าวอ่านเนี่ยได้เห็นโพสต์ได้ดูคลิปนี้พยายามติดต่อนะ
แต่ยังติดต่อน้องผู้ชายคนนี้ไม่ได้
ไม่รู้ไงว่าไอ้ที่น้องบอกว่าขึ้นแท็กซี่มาแล้วไปลงธรรมศาสตร์เนี่ยน้องขึ้นจากตรงไหนมา

และความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไง
แบบเออคันที่ก่อเหตุเอ๊ะมันยังไงมันตรงกันไหม
หรือมีการโพสต์ไว้แล้วทางกรมการขนส่งทางบก
จะมีมาตรการมีวิธีการยังไงด้วยค่ะ

ครับ พอฟังแล้วก็กลัวเหลือเกินคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่แบบ
โชเฟอร์แท็กซี่ผู้ชายผู้โดยสารผู้หญิงอย่างเดียวแล้ว